มาดูอีกหนึ่งท่านนะคะที่แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องของการบูชาตุ๊กตาลูกเทพเช่นเดียวกันน่าสนใจ
นั่นก็คือหนุ่มเมืองจันทร์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์ทางการตลาดค่ะ
บอกว่ากระแสการบูชาตุ๊กตาลูกเทพนั้นเป็นเพียงกระแสในสังคมที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้น
ค่ะ นายสรกล อดุลยานนท์หรือหนุ่มเมืองจันทร์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาความคิดสร้างสรรค์เชิงธุรกิจ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดและกลยุทธ์เปิดเผยว่า กรณีตุ๊กตาลูกเทพก็คล้ายกับลมหนาวผ่านมาแล้วก็ผ่านเลยไป
เหมือนกับกระแสความเชื่อที่คล้ายกับยุคจตุคามรามเทพในอดีต
และเป็นเพียงแค่ตำนานบทใหม่ที่คนนิยมสร้างขึ้นมาเท่านั้น
ใดที่ไม่มีผลกระทบกับคนส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่หากมีการนำเรื่องของการตลาดเข้ามาด้วย
มีการจับจ้องในช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นความเชื่อบนความงมงาย
ซ่อนอยู่เพื่อหวังรายได้ทางการตลาด
เชื่อว่ากระแสบูชาตุ๊กตาลูกเทพจะอยู่แค่หนึ่งปีแล้วก็จะหมดไปค่ะ ถ้าเราดูจากเรื่องราวแล้ว
มันก็เป็นเป็นเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาแล้วจากนั้นมันก็เป็นความเชื่อคนหนึ่งที่มันต่อยอดไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกมันเป็นตำนานบทใหม่มันไม่ใช่ตำนานที่ที่ในอดีตยาวนานซึ่งมันมีราก
ประวัติศาสตร์เรื่องราวตำนานบทใหม่นี่มันทำให้มันมันวิจิตรพิสดารหรือ เพิ่มเติมอะไรไปได้เยอะมากมายพาไปกินข้าวแล้วศักดิ์สิทธิ์จะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีพาไปติวมีมันก็เลยต่อยอดไปเรื่อยเพราะเป็นตำนานบทใหม่ตำนานบทใหม่มันเปิดกว้างให้ใครต่อยอดของมันก็ได้ครับ
หนุ่มเมืองจันทร์ยังบอกด้วยนะคะว่าจากภาวะเศรษฐกิจในประเทศที่กำลังซบเซา
ก็เลยทำให้คนหันไปบูชาตุ๊กตาลูกเทพเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจ
เพราะฉะนั้นฝากเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อจนกลายเป็นความงมงายค่ะ